ถ้าใครเห็นข่าวนี้เนี่ยโอ้โหเห็นแล้วรู้สึกว่า
ทำกับเด็กแบบนี้ได้เลยเหรอ ทำกับลูกตัวเองแบบนี้ได้ยังไง
คือมีผู้หญิงคนนึงพยายามจะโทรศัพท์ติดต่อหาสามีแต่สามีไม่รับสายติดต่อไม่ได้
ไปลงกับลูกลูกสาวอายุแค่สามสี่ขวบเนี่ยเอาเท้าแบบเหยียบไปที่คออย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูภาพแล้วก็เสียงร้องของเด็กน่าสงสารมาก
โอ้โหแล้วเหตุการณ์เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นสดร้อนเลยนะคะ
ทีมข่าวได้รับการร้องเรียนมาว่าช่วยตรวจสอบให้หน่อย
มีเหตุการณ์แม่ทำร้ายลูกมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์คลิป
แล้วก็ข้อความบอกว่าแม่โหดฆ่าลูกประชดผัวสงสารหลานจังเลย
นี่ค่ะก็จะเห็นเป็นคลิปนี้นะคะคือแม่เนี่ยเอามือบีบคอแล้วก็เอาเท้า
เท้าเหยียบคออะค่ะเด็กผู้หญิงอะลูกสาวอายุสามสี่ขวบค่ะ
นิดเดียวเองอะ โอ้โหพอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปเนี่ย
คนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากนี่คือเท้าเหยียบ
เด็กนะคะแต่คือดูแล้วก็เห็นนะคะ
ทีมข่าวติดต่อไปที่เจ้าของโพสต์ค่ะเธอก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงจริงนะคะ
ในพื้นที่ตำบลหนองขามอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด
ญาติแจ้งตำรวจสพอาจสามารถแล้วให้ตำรวจไประงับเหตุ
แล้วก็แยกตัวเด็กออกมาจากแม่
สาเหตุก็คือก่อนหน้านี้ ผู้ก่อเหตุทำงานแล้วก็อยู่ด้วยกันกับสามีที่กรุงเทพ
ประมาณสองสามเดือนที่ผ่านมาต้องย้ายกลับมาอยู่บ้านกับลูก
เนื่องจากว่าแม่ของเธอป่วยติดเตียง
แต่สามียังต้องทำงานที่กรุงเทพพอแยกกันอยู่ระแวง
กลัวว่าสามีจะไปมีผู้หญิงคนอื่นก็ติดต่อโทรหาสามีสามีไม่รับสาย
กลายเป็นว่าโมโหสามีแต่มาลงที่ลูกมาทำร้ายลูก
แล้ววีดีโอคอลไปหาสามีเหมือนกับประชดสามี
จนเนี่ยค่ะก็มีคลิปนี้ แล้วก็ญาติญาติเขาก็เลยกังวลใจเป็นห่วงเด็กอะนะคะ
ญาติฝ่ายพ่ออยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับแม่ที่ก่อเหตุเนี่ย
ตอนนี้ไม่ไหวแล้วหารือกันแล้วว่าจะเอายังไงกับแม่ที่ เลี้ยงลูกแบบนี้
เราก็ตรวจสอบให้ต่อเนื่องเลยจริงเพราะว่าเป็นห่วงเด็ก
แม่ของเด็ก ขี่รถจักรยานโยนไปบ้านปู่และย่าเด็กไปขอขมาแล้วค่ะ
โอ้โหมีขันห้าดอกไม้ถูกเทียนมีเงินไปขอขมา
แล้วก็ยอมรับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวไปดูภาพนี้
นี่นะคะคือแม่เด็กเนี่ยอายุยี่สิบแปดนะคะ
เล่าให้ฟังว่าเธอแต่งงานกับสามีมาเจ็ดปีมีลูกสาวกันสองคน
คือเด็กหญิงวัยสามขวบเด็กที่ถูกทำร้ายตามคลิปภาพค่ะ
ตัวแม่เด็กบอกว่าเธอก็เป็นคนเลี้ยงดูดูแลเอง
ส่วนลูกอีกคนนึงก็คือเป็นลูกสาวอายุขวบ
เดียวปู่ย่าเป็นคนเลี้ยงดูก่อนหน้านี้ก็อยู่กับสามีที่กรุงเทพ
สามีเป็นพนักงานส่งของของโรงกลึงแห่งหนึ่ง
แต่เธอย้ายกลับมาอยู่บ้านเพราะว่าแม่ป่วยเป็นโรคไต
ก็ต้องมีคนดูแลแม่อย่างใกล้ชิดพอแยกกันอยู่ทะเลาะกันบ่อยกับสามี
บอกว่าสามีเธอชอบไปดื่มเหล้ากับเพื่อนจนติดต่อไม่ได้
เช้าวันนี้สิบโมงโทรหาสามีหลายรอบมากสามีไม่ยอมรับสาย
ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะหาทางออกยังไง
ก็ได้แต่ขู่สามีว่าถ้าไม่รับสายเดี๋ยวจะทำร้ายลูก
แต่สามีก็ยังไม่ติดต่อกลับยังติดต่อสามีไม่ได้
เธอก็ยอมรับว่าเอามือบีบคอลูกแต่เธอบอกว่าไม่ได้บีบแรง
แล้วเธอก็ยอมรับว่าเอาเท้าไปวางที่คอลูกแต่ไม่ได้เหยียบคอลูก
บอกแบบนี้ไม่ได้เหยียบแรง เธอก็บอกว่าก็นั่นแหละ อืม
ตามที่เห็นในคลิปแต่ขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป
เป็นอารมณ์ชั่ววูบรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ
ทำเวลาโทรอย่างเงี้ยถ้าบอกว่าถ้ามึงไม่รับสายกูจะตีลูกมึง ก็ถ่าย ก็โทรไปหาเพื่อนเขาอีกคนนึงไปด้วยกัน
เพราะอารมณ์ชั่ววูบเพราะโมโหแฟน
คิดอีกในใจอีกทีก็ไม่ได้ทำลูกแรง
สำคัญที่สุดตอนนี้คือสภาพจิตใจของลูกสาววัยสามขวบอะค่ะ
คือมันเป็นช่วงวัยกำลังเรียนรู้กำลังโต
ไม่รู้ว่าความประสบการณ์และสิ่งที่เขาเจอ
เขาจะจำอะไรกลับไปบ้างนะคะ